คุณผู้ชมเปลี่ยนอารมณ์กันบ้าง
มากันที่โหมดความหวานของคู่นี้กันบ้างนะคะ

ก่อนหน้านี้ก็มีโมเมนต์หวานให้เราได้ฟินกันไปแล้ว

ได้โพสต์รูปอวยพรวันเกิดพี่โตนะคะ

บอกว่าสุขสรรค์วันเกิดนะคะ
ขอบคุณคุณพ่อคุณแม่ของโต

ขอบคุณทุกอย่างที่ทำให้นะคะ
เราเชื่อว่าความเป็นคนดีของโต

เจอแต่เรื่องที่ดีมีแต่ความสุขเสมอไปค่ะ

แล้วก็ขอบคุณทุกกำลังใจที่ส่งให้เธอและครอบครัวด้วย

แล้วก็ให้กำลังใจน้องไบร์ทกันเยอะเลยนะคะ

แต่ไม่เป็นไรค่ะโอกาสหน้าก็เจอกันได้นะคะ
แล้วก็เป็นกำลังใจให้ครอบครัวน้องไบท์ด้วยละกันนะคะ